ทีนี้เรามาดูภาพรวมของสถานการณ์โควิด สิบเก้า จากการแถลงของสบคนะคะสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่อะค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสาม ราย
แต่เดี๋ยวจะให้ดูตัวเลขผู้ที่รักษาหายแล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบเก้า ราย คือรักษาหายแล้วก็ค่อนข้างเยอะ
แต่อย่างที่สบคแถลงอยู่ตลอดนะคะว่าตัวเลขผู้ที่รักษาหายแล้วเนี่ยที่มันค่อนข้างเพิ่มขึ้นสูง
เป็นเพราะว่าระยะเวลาในการรักษาเนี่ยเขาร่นระยะเวลาลงถ้าเกิดอาการค่อนข้างจะดีขึ้นก็กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านได้
เพื่อที่จะให้คนที่อาการหนักมากขึ้นได้เตียงในการรักษา
ทีนี้ค่ะสำหรับผู้ติดเชื้อสะสมก็คือ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบห้า ราย ผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ศพค่ะ
รวมผู้เสียชีวิตสะสมก็คือ หกพันสองร้อยห้าสิบเก้า ศพนะคะ
ภาพรวมตอนนี้ยังคงมีผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็รักษาอาการกันอยู่เนี่ย สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ราย
อาการหนัก ห้าพันสองร้อยสิบแปด ราย ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ หนึ่งพันแปดสิบสี่ รายค่ะ
เรื่องของวัคซีนเรื่องสำคัญมาดูภาพรวมการฉีดวัคซีนกันหน่อยนะคะ
ฉีดวัคซีนสะสมรวมแล้วกว่า ยี่สิบ ล้านโดส
สำหรับตัวเลขในการฉีดในหนึ่งวันเนี่ยค่ะเข็มหนึ่งเข็มสองเข็ม
ตอนนี้เขาเริ่มเข็มสามแล้วสำหรับไฟเซอร์บุคลากรด่านหน้าเนี่ยค่ะ
ก็รวมกันแล้วเนี่ยวันหนึ่งก็ได้สักประมาณสองแสนกว่าสองแสนกว่าโดสนะคะ
ทีนี้เปรียบเทียบเจ็ดวันย้อนหลังกันหน่อยค่ะ
สำหรับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
ดูแล้วจะเป็นลักษณะโค้งก็จะไปพีคสุดติดเชื้อมากที่สุดเนี่ย
วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด คน เสียชีวิต สองร้อยสิบสอง ศพ
แล้วหลังจากนั้นก็ลดลงมาสองวันต่อเนื่องนะคะ
ก็หวังว่าจะลดลงมาเรื่อยแบบนี้นะคะ
แต่ว่าวันนี้ผู้เสียชีวิตก็ค่อนข้างจะสูงเหมือนกัน
ก็เนี่ยค่ะมันก็ยังทรงแบบในตัวเลขที่สูงอะ
ก็ยังต้องระมัดระวังตัวกันอยู่ค่ะ
แต่เรื่องวัคซีนยังไงก็สำคัญและจำเป็นนะครับท่านผู้ชมครับ
คือตอนนี้เนี่ยหลายคนต้องพูดตรงว่ายังไม่ได้ฉีดเข็มแรกนี่ก็มีอยู่เยอะ

วันนี้แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคคุณหมอเบิร์ตแถลงนะฮะ
นอกจากแถลงเรื่องของตัวเลขประจำวันแล้วเนี่ย
คุณหมอเบิร์ตบอกว่าอยากให้ดูตรงนี้หน่อย
ข้อมูลของผู้เสียชีวิต ที่มีประวัติการได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า

ถ้าดูข้อมูลตั้งแต่ สิบแปด กรกฎาคมถึง เจ็ด สิงหาคม
พบว่าสิบแปดกรกฎาถึงเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ไทยเรามีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้ สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด คน
ซึ่งกลุ่มที่เสียชีวิตมากที่สุดคือผู้ที่มีอายุมากกว่าเจ็ดสิบปี
ซึ่งมีผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนเลยเนี่ยแปดร้อยสามสิบแปดคนนะฮะ
จาก สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด คน
ได้รับวัคซีนเข็มหนึ่งไปแล้วนะ
แต่ว่าน้อยกว่าสองสัปดาห์เสียชีวิตหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคน
ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งเกินสองสัปดาห์ไปแล้ว
มีผู้เสียชีวิตแปดสิบสองคน
ส่วนผู้ที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มไปแล้วนะครับ
จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่
ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตสิบสามคนจาก สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด คน
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ กราฟแท่งสีเหลืองแสดงกลุ่มเสียชีวิตที่ไม่ได้รับวัคซีนค่ะตัวเลข แปดร้อยสามสิบแปด รายค่อนข้างเป็นตัวเลขใหญ่
เทาก็คือกลุ่มที่เสียชีวิตหลังจากได้รับวัคซีนไปหนึ่งเข็ม โดยระยะติดเชื้อน้อยกว่า สอง สัปดาห์นะคะ ตรงนี้มี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ราย
แสดงผู้ที่เสียชีวิตได้รับวัคซีนเกิน สอง อาทิตย์นะคะ แล้วก็มีการติดเชื้อและเสียชีวิตอันนี้ แปดสิบสอง ราย
สีฟ้าที่สำคัญที่อยากจะเน้นย้ำนะคะ
ก็คือกลุ่มที่เสียชีวิตโดยผู้ที่ติดเชื้อเสียชีวิตเหล่านี้
ได้รับวัคซีนครบสองเข็มมีสิบสามราย
คิดเป็นตัวเลขที่เล็กที่สุดนะคะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
นั่นจึงเป็นข้อสรุปค่ะที่ทางกระทรวงสาธารณสุขพยายามเน้นย้ำ
การเร่งฉีดวัคซีนในกลุ่มผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง
ผู้ที่มีโรคประจำตัวและหญิงตั้งครรภ์
แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะว่าแม้ฉีดวัคซีนแล้วติดเชื้อเสียชีวิต
ก็มีอัตราเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ

แต่ทำให้เห็นว่าช่วงนี้เนี่ยเด็กติดโควิดเนี่ยเยอะนะ

อายุก็มากน้อยแตกต่างกันไป
แต่แม้กระทั่งเด็กทารกยังมี
คุณเข็มมาสอนเมื่อสักครู่นี้เท่าไหร่นะสิบเจ็ดวัน

สบคบอกว่าข้อมูลที่ผ่านมาพบว่าไทยเรานะครับ
มีเด็กที่ติดโควิดสิบเก้า สามหมื่นกว่าคน
ในสามหมื่นกว่าคนเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเก้าคนนะ
ในก้าวเป็นเด็กที่มีโรคประจำตัว
เพราะฉะนั้นกรมควบคุมโรคก็เลยแนะนำนะฮะทุกบ้านเลยนะครับ
บ้านไหนมีเด็กเล็กนะฮะเด็กทารกหรือว่าเด็กแบบวัยปฐมเลยเนี่ย
วัยอนุบาลเนี่ยนะฮะหรือมีผู้สูงอายุในบ้านขอให้แยกห้องนอน
แยกสถานที่ให้เป็นสัตว์เป็นส่วนมีม่านกั้นกันหน่อยก็ยิ่งดี
ทานข้าวช่วงนี้อย่าเพิ่งทานรวมกันนะแยกกันทานก่อนก็ได้
คุณพ่อคุณแม่ก็ทานไปปู่ย่าตายายก็สองคนจับคู่อะไรก็ทานไป
ส่วนที่เหลือพ่อแม่ลูกอะไรจะทานก็แยกกันหน่อยไม่ต้องรวมกันแบบเจ็ดคนแปดคนอะไรประมาณอย่างนี้
ต่อให้เป็นคนในครอบครัวเดียวกันหลายข้อมูลยังบอกเลยว่าอยู่ในบ้านเดียวกัน